ระยะหลังเริ่มมีกระแสทำนองเข้าใจผิด
ว่าจะมีการยกเลิกบัตรทองเรื่องของสิทธิการรักษา
ตกลงแล้วเขาจะยกเลิกจริงหรือเปล่า

รวมถึงประเด็นการบุกเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายด้วย
เดี๋ยวไปฟังกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายเลย

ก่อนไปดูเรื่องเรื่องบัตรทอง
ว่าจะเลิกหรือไม่เลิกยังไงเนี่ย
ขอดูเรื่องที่ธรรมกายก่อนครับ
ใครที่ได้ติดตามข่าวมาตั้งแต่เช้าของไทยรัฐทีวีนี่แหละครับ
จะเห็นว่าการเผชิญหน้ากำลังจะเริ่มขึ้น

ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นหน่อยก็ต้องถามว่า
เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ภาพที่เราเห็นพระสงฆ์ ยืนจังก้า
เกือบจะหายใจลดหน้าใส่กันกับทหาร

เราเคยเห็นข่าวแบบนี้ในต่างประเทศ
เวียดนามในพม่า เราเคยเห็น
แต่ว่าเราไม่เคยเห็นภาพแบบนี้ในสังคมไทยในเมืองไทย
เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาได้ก็เพราะว่ามาถึงจุดที่
ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันครับ เจ็ดวันที่ผ่านมานั้นดูเหมือนว่า
ฝ่ายผู้ใช้อำนาจได้ใช้อำนาจมาตราสี่สิบสี่ ของหัวหน้า
คอสชไปปฏิบัติการเป็นสัญลักษณ์ว่า ยึดวัดได้ในระดับหนึ่ง
วัดธรรมกายไม่ใช่พื้นที่ ที่แตะต้องไม่ได้
ไม่ใช่พื้นที่ที่ เป็นรัฐอิสระต่อไป
แต่ว่าพอมาถึงวันที่แปด ทางวัดไม่ยอมครับ
ถ้าดู คนที่จะออกมาพูดแทนเมื่อวานนี้ก็คือ พระทัตตชีโว

อาวาส ซึ่งมีอำนาจสูงสุดในวัดตอนนี้ เมื่อวานนี้ชัดเจน
เลยครับปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือในการเข้าตรวจค้นโซน
เอ กับโซน บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปฏิเสธร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ให้เจ้า
หน้าที่เข้าไป อ้าวแล้วจะทำยังไง จะทำยังไงเพราะ หมาย
จับมีแล้วมาตราสี่สิบสี่ออกมาแล้ว ให้จัดการเป็นพื้นที่พิเศษ
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยมีเสียงมาจากอีกฝ่ายหนึ่ง พันตำรวจ
เอกภัยสิทธิ์วงเมืองครับ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ท่าน
บอกว่าจากนี้คงต้องเข้าสู่ปฏิบัติการเต็มรูปแบบ จะไม่
มีการพูดคุยกันอีกแล้ว นี่แล้วเขาก็จะผนึกกำลังกันกับ
ส่วนจะแผนจะเป็นยังไงยังไม่เปิดเผย ฉะนั้นสิ่งที่มาจน
ถึงขณะนี้เที่ยง สถานการณ์ก็ยัง ร้อนอยู่ในระดับที่น่าเป็น
ห่วงครับ แล้วตัวแปรสำคัญที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็คือว่า
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย อากาศมันเย็น
อากาศเย็นอารมณ์ ความเดือดของอารมณ์เนี่ยมีน้อยกว่าอากาศร้อน
อากาศร้อนแบบนี้ โอกาสที่อารมณ์คนจะควบคุมไม่ได้เนี่ยมีสูงมาก
เหตุการณ์ประทะกันหลายครั้งในอดีตที่เป็นน้ำพึ่งจุดเดียวเนี่ย
หยดเดียวเนี่ย เกิดจาก ตัวแปรของดินฟ้าอากาศด้วย
อากาศร้อนมากเนี่ย มนุษย์ทนไม่ค่อยได้ จะหงุดหงิด
แล้วจะมีผลต่อการยั่วยุเป็นอย่างยิ่ง
ฉะนั้นจากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อ
ฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนั้นแน่นอนครับหนีไม่ออกแล้ว
เพราะว่าคราวนี้เป็นอำนาจมาตราสี่สิบสี่ของคอสช.
คราวนี้ไม่ใช่เป็นการท้าทายอำนาจรัฐอย่างเดียว
ท้าทายอำนาจรัฐในอดีตเนี่ยมีมาตลอด
แต่ว่าคราวนี้ท้าทายอำนาจรัฐท้าทายอำนาจขององค์รัฐาธิปัตย์

ถ้าจะยกเลิกมาตราสี่สิบ
ก็แปลว่านี่เป็นการยกทงขาวขององค์รัฐาธิปัตย์
ของหัวหน้าคอสชและของรัฐบาลด้วย
แล้วต่อไปจะใช้มาตราสี่สิบสี่ไปจัดการอะไรกับใครได้ล่ะครับ
ฉะนั้นเหตุผลของฝ่ายผู้กุมอำนาจรัฐไม่มีทางอื่นเลย
ภาษาทหารเขาเรียกว่าหนีไม่ออก
หนียังไงก็หนีไม่ออก
ฝ่ายวัดพระธรรมกายถ้าประกาศชัดเจนออกมาอย่างนี้
ก็แปลว่าท้าทายอำนาจรัฐาธิปัตย์
ท้าทายมาตราสี่สิบสี่ โดยเอา พระสงฆ์เป็นโล่
เอาพุทธศาสนิกชน ที่ ไปศรัทธาพระธรรมกายเป็นโล่

นี่คือประเด็นที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง
ซึ่งแน่นอนครับในภาวะอย่างนี้เนี่ย
สื่อมวลชนต้องรายงานตรงไปตรงมา
เพราะมีฉะนั้นแล้วมันจะไปสุมไฟใส่ฟืน
ให้เกิดสถานการณ์ไม่พึงประสงค์ขึ้นมาอีก
โซเชียลออนไลน์โลกออนไลน์ การส่งไลน์กันจะต้องมีสติครับ
เพราะว่ามีฉะนั้นก็จะเป็นตัวแปรหนึ่งที่จะไปสมไฟใส่ฟืนให้มากขึ้น
แต่ว่าดีนะครับ ที่ยุคนี้ถ้าไปเปรียบเทียบกับยุคสิบสี่ตุลาหกตุลา
พฤษภาธมินปีสามห้า มันต่างกันตรงที่ว่ายุคนี้ ทุกคนมีกล้อง ในโทรศัพท์มือถือ
ทุกคนสามารถจับภาพได้ว่า ถ้ามันเกิดเหตุไม่พึงประสงค์ใครลงมือก่อน
ใครต้องการให้เหตุมันเกิดขึ้น อันนี้ มีพยานเยอะแยะ และถ้าสมมุติว่า มีตกเลือดตกยางออก
แล้วคนที่เลือดตกยางออกกลายเป็นพระ ผมคิดว่ามาจนถึงวันนี้คนจะเข้าใจเลยว่า ใครทำ
ฝ่ายไหนทำใครเริ่มก่อน สถานการณ์แบบนี้เหมือนกับตอนเด็กๆที่เราเรียนหนังสือกันนะครับ
ขีดเส้นไว้ตรงกลางแล้วก็ท้าทายว่า เอ็งเข้ามาก่อนสิเพราะว่าใครลงมือก่อน คนนั้นแพ้คือถูกครูตี
ฉะนั้นสถานการณ์ที่กำลัง

หายใจลดต้นคอกันอยู่ขณะนี้ใครลงมือก่อน
คนนั้นก็เสียหาย ก็ต้องคอยจับตาดูกันต่อครับว่าเรื่องนี้จะจบยังไงแต่นี่วันที่แปดแล้ว วันที่แปดแล้ว คอยติดตามดูเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
ส่วนประเด็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ต้องเอามาพูดซะวันนี้เพราะว่ามิฉะนั้นจะเข้าใจผิดกันใหญ่

ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพลโทสรรเสริญก็ออกมาชี้แจง แล้วก็รวมทั้งเลขาสปสชก็ออกมาชี้แจง ไม่รู้ไปยังไงมายังไง
เป็นข่าวอยู่ในโลกออนไลน์ว่ารัฐบาลเตรียมที่จะยกเลิก
บัตร อะไรบัตรทอง หรือที่เรียกว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรคเดิม
ข่าวนี้ไม่ใช่เพิ่งมี ก็มีมาเป็นระยะระยะว่า ขณะนี้รัฐบาลต้องใส่เงินเข้าไปในกองทุน มากขึ้นทุกปีทุกปี
แล้วพอถึงจุดหนึ่ง รัฐบาลจะอุ้มกองทุนนี้ไม่ไหว ถ้าอุ้มไม่ไหวก็แปลว่าโครงการบัตรทองหรือสามสิบ
บาทเดิมเนี่ยรักษาทุกโรคเนี่ย จะต้องล้มเลิกหรือมีการเปลี่ยนแปลง
อย่างใดอย่างหนึ่งจะช่วยกันจ่ายประชาชนออกส่วนหนึ่ง
กองทุนออกส่วนหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ แต่ข่าวมันหาหูมากว่า รัฐบาลเตรียมการจะยกเลิก
ฉะนั้นรัฐบาลโดยพลโทสันเสริญจึงต้องยืนยันว่ายังไม่ยกเลิก
แล้วเอาตัวเลขข้อเท็จจริงที่เป็นตักกะมาอธิบายว่า
งบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดปีหน้า
รัฐบาลใส่เงินเข้าไปในกองทุนมากกว่าปีนี้ซะอีก
แล้วถ้าย้อนกลับไป สามสี่ ปีที่ผ่านมาจะเห็นว่ารัฐบาลเอาเงินใส่เข้าไปในกองทุนเนี่ย
เพิ่มขึ้นทุกปี ก็แปลว่าข่าวนี้ไม่จริง
เลขาสปสชก็ออกมาสำทับอีกโรงอีกแรงหนึ่งว่า
เรื่องนี้ไม่เป็นความจริง ฉะนั้นอย่าเพิ่งตื่นตระหนก
เพราะว่าถ้าเป็นความจริงแล้วก็ยุ่งเลยล่ะครับ หลักประกันสุขภาพที่เราทำกันมา
ถือว่าเป็นโครงการที่ ในระดับ ยู เอ็น เขายังยกย่องนะครับ
สามสิบบาทรักษาทั่วโลกหรือบัตรทองบ้านเราเนี่ยฉะนั้น สบายใจได้เดินหน้า
สรุปอีกทีนึง ว่าในประเทศนี้
มีหลักประกันสุขภาพของคนเนี่ยอยู่สามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มข้าราชการ
โดยกรมบัญชีกลางเขาเป็นคนดูแลค่าราชการเจ็บไข้ได้ป่วย
เบิกได้ ข้าราชการนั้น เบิกได้แม้กระทั่งลูกเมียและครอบครัว
จนกระทั่งมีคนตั้งข้อสังเกตในระยะหลังๆว่า เอ๊ะ
มันเพิ่มขึ้นมาทุกปีจะคิดการประการใดไหมที่จะทำให้
เงินที่จะใส่ลงไปในกองทุนที่ดูแลราชการเนี่ย สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้
สุดท้ายก็มาใช้วิธีเอาบริษัทประกันภัยมาเหมาไป นี่ก็กำลังเดินหน้าอยู่
กองทุนที่สองคือ ประกันสังคมครับ
ใครที่ทำงานเป็นลูกจ้างอยู่ สิ้นเดือนก็เอาเงินใส่เข้าไปในจำนวนเท่านั้นเท่านี้กี่เปอร์เซ็นต์
นายจ้างใส่ไปส่วนหนึ่งรัฐบาลใส่ไปส่วนหนึ่ง
สามฝ่ายใส่ลงไป วันหนึ่งวันใดที่เราเกิดปัญหา
เจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปโรงพยาบาลที่เราทำประกันสังคมไว้
เขาเอาเงินก้อนนี้ไปดูแล อันนี้ก็ไม่ค่อยเดือดร้อนหรอกครับ
เพราะว่ารัฐบาลใส่ไปส่วนเดียวนอกนั้นนายจ้างใส่เข้าไป
นอกนั้นลูกจ้างผู้ประกันตนใส่เข้าไป อีกส่วนหนึ่งก็คือนี่แหละครับ
บัตรทองนี่แหละ บัตรทองนี่แหละ ที่รัฐบาลต้องใส่เข้าไปเต็มเต็ม
เหมือนกับกองทุนของราชการ แต่ว่าราชการค่ารักษาพยาบาลต่อหัวต่อคนยังสูงกว่า
เพราะว่าแถมพ่วงลูกเมียเข้าไปด้วย แต่บัตรทองนั้นเนี่ย
ประชากรก็เพิ่มขึ้นตัวเลขก็สูงขึ้น
มีคนคิดว่า เอ๊ะบัตรทองยังอยู่แต่ว่าเฉลี่ยจ่ายกันบ้างไหม
ก็คือเอาหลักเดียวกับประกันสังคมก็คือว่าคนที่ป่วยน่ะ
ช่วยกันจ่ายด้วยแต่ว่าเรื่องนี้ก็ถูกถูกตีตกไป
และอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มที่ เป็นคนที่เขาพอมีฐานะ
เขาไม่ได้เป็นข้าราชการเขาไม่ได้ใช้สิทธิ์ประกันสังคม
เขาไม่ได้ใช้สิทธิ์บัตรทองทั้งทั้งที่ก็ควรจะได้ใช้
แต่เขาเห็นว่าเขามีกำลังพอที่จะไปจ่ายเงินเองได้
จะซื้อประกันภัยอะไรต่างก็แล้วแต่เขาเถอะประกันสุขภาพ
แต่คนเหล่านี้ก็มีเยอะนะครับที่ไม่ต้องไปใช้เงินของรัฐ
ไม่ต้องไปใช้บัตรทองสามสิบบาทรักษาทุกโรค
เขาก็ใช้เงินส่วนตัวเขาฉะนั้นนี่คือสรุปภาพรวมอีกทีนึงว่า
กลุ่มที่รัฐจะต้องดูแลอยู่สามกลุ่มหนึ่งกลุ่มไม่เป็นไรเขาช่วยตัวเอง
ขีดเส้นใต้อีกทีนึงว่าโครงการบัตรทอง ยกเลิกไม่ได้
และไม่มีทางที่จะเป็นอย่างข่าวที่ออกมาวันสองวันนี้ครับ
ค่ะก็เป็นการย้ำให้ทุกคนเข้าใจตรงกันอีกทีนึง
สิทธิที่ประชาชนพึงจะมีและพึงจะได้ด้วยนะคะ